สองสนามเลือกตั้งหกหกกันหน่อยนะคะ ต้องยอมรับจริงๆว่าทีมงานของพี่ป้อม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ โอ้โหขยันหากิจกรรมให้พี่ป้อมได้ทำจริง ๆ เลย
ลดวัยกันไปเรื่อยเรื่อยจากตอนแรกเป็นวัยรุ่นตอนนี้จะเป็นวัยฟันน้ำนมแล้วนะคะ
จริงเหรอใช่เพราะว่าช่วงวันแห่งความรักนี่ไปตักไอติมแจกเด็ก
แล้วก็ร้องเพลงทรงอย่างแบ๊ดกับเด็กแต่ไม่ได้ร้องอย่างเดียวนะคะเต้นด้วยจ้า
เป็นไงคะทรงอย่างแบดสไตล์พี่ป้อมพอไหวไหมคุณคิง สุดยอด
เดี๋ยวตอนแรกๆน้องๆเหมือนจะเขินๆนะเนาะเพราะว่าให้ร้องออกไมค์พี่ป้อมก็เลย เออ
ร้องนำสักนิดนึงโยกนำสักเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ที่เป็นที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดจังหวัด
นทบุรีนะคะ พลเอกประวิทย์เนี่ยก็ไป ทำกิจกรรมมอบความสุข
มอบความรักให้เนื่องในโอกาสที่จะถึงวันแห่งความรักค่ะ
ตักไอศกรีมแจกเด็กนะคะ แม่ น่ารักจริงๆ
ไปดูฝั่งคุณจุรินหน่อยก็แล้วกันนะ เป็นยังไงครับ
เห็นพี่ป้อมยกทรงอย่างแบดแล้วคุณจุลินว่ายังไง คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมแกนนำวันนี้ค่ะ
เขาไปเปิดศูนย์เลือกตั้งสสกมหนองแขมทวีวัฒนา
เขตนี้เนี่ยจะส่งนายวัชระเพชรทองลงแข่งอีกรอบแม้จะยังไม่เคยประสบความสำเร็จนะคะ
ซึ่งนายวัชระก็เอากล้วยน้ำว้าทั้งเครือมามอบให้นายจุรินทร์เขาบอกว่าเป็นการเอาเคล็ด
เลือกตั้งครั้งนี้มันจะได้กล้วยๆง่ายๆ ยืนยันเลยว่าเขาเกิดจากประชาธิปัตย์ก็จะตายไปกับประชาธิปัตย์นี่แหละ
และถ้าเป็นสสสิ่งหนึ่งที่ขอให้คำมั่นคืออะไรรู้ไหมคะ คืออะไรครับ
จะไม่ขาดประชุมสภาแม้แต่วันเดียวค่ะและจะไม่ย้ายไปอยู่พักอื่นด้วย
นายจุรินทร์ให้สัมภาษณ์ถึงผลสำรวจของนิดาโพลนะคะ ที่ ระบุว่านครศรีธรรมราชยังอยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอันดับหนึ่งเนี่ย
อุ้งอิ๊งอันดับสองส่วนตัวเขาเป็นอันดับที่ห้า
เขาบอกแต่ละโพลก็มีเป้าหมายของตัวเองแต่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
มั่นใจในสิ่งที่ลงมือทำที่ผ่านมา มั่นใจมากว่าครั้งหน้าจะชนะยกทีม เก้า เขตทั้งจังหวัด
ส่วนที่มีสวบางคนออกมาบอกว่าพรรคการเมืองไหนก็ไม่สามารถรวมเสียงได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า
แล้วก็ตั้งรัฐบาลได้หรอกเพราะว่ามีเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียงที่ร่วมเลือกนายก
นายจุรินก็บอกว่าถึงจะไม่ได้เป็นนายกแต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็คงอยู่ได้ไม่กี่วัน
ก็คงต้องยุบสภาอยู่ดีนั่นแหละ อืม อะ ปิดท้ายกับคนนี้เขาซะหน่อยห่างหายไปนาน
พี่เต้นะคะพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
วันนี้สวมหมวกกะปิเยาะเดินขอคะแนนเสียงชาวบ้านที่ตลาดตันหยงมัด
ที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ไปกับทีมงานนะคะ

บอกว่าถ้าพักไทยศรีวิรัยได้เป็นพักร่วมรัฐบาลชุดใหม่นี่นะ
จะเสนอให้ถอนกำลังทหารส่วนเกินออกจากพื้นที่

ดูจากโงเห้งของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย
คงไม่พ้นต้องเป็นฝ่ายค้านแน่เลย